คุณผู้ชมคะเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสพเมืองชนบุรี
ได้รับแจ้งเหตุว่าอยู่ดีมีคน
อารวาสราดน้ำมัน

ชุมชนชมพูแก้วอำเภอเมือง
จังหวัดชนบุรีค่ะ ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้ง
ลงพื้นที่ไปนะคะชาวบ้านมุงดูกันเยอะเลย
คุณป้าวัยห้าสิบชื่อป้าแจ๊ส ยืนกรีดร้องตะโกนลั่น
อย่างที่บอกแหละกูจะเผามันให้หมด
ลูกไม่ดูแลติดคุกเท่าไรช่างมันตะโกนอยู่แบบนี้
ซึ่งก็มีลูกชายคนโตคอยปลอบใจป้าแจ๊สให้สงบสติอารมณ์อยู่นะคะ
ชาวบ้านในชุมชนเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
แจ๊สก็เอาทินเนอร์จุดไฟเผาตู้เสื้อผ้าในบ้านตัวเองมาแล้วรอบนึง
อืมแล้วเมื่อคืนนี้ก็มาราดทินเนอร์ใส่หน้าบ้าน

ใช่ ถ้าไฟมันลุกไหม้บ้านข้างจะยังไง
บอกลูกชายป้าแจ๊สเอาป้าแจ๊สไปรักษาตัวให้หายเถอะ ครับ

ค่ะ เว้นวันเดียวเขาครั้งนี้ครั้งที่สองอะเนี่ยแล้วเนี่ยน้ำมันแบบเนี้ยทิ้งไปได้ไหมล่ะ อืม อย่าฝากบอกเลยฮะ ช่วยเอากลับไปรักษาให้เขาเอาไปเลยตำรวจเนี่ย อันตราย มันอันตรายนะ
ครับผม ก็ไม่ต้องนอนเลย แล้วนี่เป็นโรงงาน ทินเนอร์อยู่ในบ้านหลังเนี้ย เนี่ยบริษัทเนี้ย แล้วถ้าเกิดไฟลุกแล้วเข้าบ้านแล้วทำไงอะ ยังไงฮะ มีทินเนอร์ด้วยฮะตรงนี้เขา ผลิตทินเนอร์ อ๋อ ครับ
แถวนี้ไม่ต้องมีคนอยู่เลยเหรอ อะไรก็ร้านน้ำมัน
นี่ฮะถือนี่ครับผมเนี่ยยาวไปเลยครับผมเนี่ยยาว
เนี่ย ไล่ยาไปเลยครับผมถึงนู่นอะ อืมดูคราบสิคะ
เพื่อนบ้านบอกว่ามันน่ากลัวนะ ราดยาวไปเลยถ้าแบบจุดไฟแล้ว ครับ
ไฟมันไหม้จริงจริงมันไปทั้งชุมชนเลยนะหมดฮะ
ไม่ใช่แค่บ้านป้าแจ๊สนะแต่จังหวะที่เพื่อนบ้านให้ข้อมูลกับทีมข่าวนะคะใช่
ครับลูกชายคนโตของป้าแจ๊สอะค่ะที่คอยปลอบใจป้าแจ๊สตอนอารวาสอยู่อะ
ใส่เสื้อสีแดงแดงยืนอยู่ใกล้ใกล้นี่นี่วิ่งเข้าไปนี่ทำไมฮะ
จะไปทำร้ายชาวบ้านที่บอกกับนักข่าวว่าให้เอาป้าแจ๊สไปรักษา
เอาป้าแจ๊สออกไปจากชุมชนเถอะ อ่าแล้วเขาพูดพูดผิดยังไง
ไม่รู้เหมือนกับโกรธแล้วเข้าไปทำแบบนี้ ต่อหน้าตำรวจนะ
ไปต่อยเพื่อนบ้านนะ แล้วเขาจะอยู่กันยังไงก็เขาก็ระแวงกันหมดใช่ไหม
คุณก็ต้องดูแลแม่ของคุณว่าจะทำยังไงให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้
นี่ไงต่อหน้าตำรวจตำรวจต้องห้ามต้องแยกออกอะ อืม
เราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ
คราวนี้ไปเจอลูกชายของป้าแจ๊สแต่เป็นลูกชายอีกคนนึง
ลูกชายคนเล็กอะค่ะ นายทัศพงศ์โรจนทินทอง
ลูกชายคนเล็กของป้าแจ๊สบอกว่าตัวป้าแจ๊สเนี่ยจริงแล้วแต่ก่อนก็นิสัยดีใจดีเหมือนคนอื่นนี่แหละ
แต่สาเหตุที่ทำให้มีอาการทางประสาทแบบนี้ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้
ไปผ่าฝีที่สมอง แล้วก็เริ่มเลยเริ่มมีอาการทางประสาทตั้งแต่นั้นเลย
วันที่เกิดเหตุ แม่น้อยใจพี่ชายที่ไม่มาหา ไม่ส่งเงินเลี้ยงดูให้เหมือนเมื่อก่อน
แม่เครียด ไม่มีเงินใช้ แม่ก็เลยประชดชีวิต กินยานอนหลับค่ะ
ลูกชายคนเล็กบอกว่าแม่หรือป้าแจ๊สเนี่ยกินยานอนหลับไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมตร
คือกะว่าจะตายอะกินยาตายเลยอะครับแต่พอหลังกินยา
กลายเป็นว่ามีอาการเบลอเกิดภาพหลอนแม่ก็เลยไปหยิบทินเนอร์
เทราดในชุมชนแม่ตั้งใจจะเผาบ้านตัวเอง
แล้วบ้านของเพื่อนบ้านที่ติดกันสามคูหาเนี่ยก็อาจจะโดนไปด้วยไง
แม่บอกว่าคือลูกชายบอกว่าแม่ตั้งใจว่าจะเผาไปเลย
เผื่อแม่จะได้ติดคุกคืออยากติดคุก อ๋อพอไม่ตายเลยจะติดคุกแทน
อยากติดคุก ติดคุกมันดีนะ คนส่งข้าวส่งน้ำให้กิน ทำไมฮะ
ได้มีคนมาหาตอนอยู่ในห้องขังคิดแบบนี้
คือแม่ผมเขาเมื่อสิบปีก่อนเขาไปผ่าฝีที่หัวมาพี่
ใช่ป่ะแล้วเมื่อคืนนี้แกทะเลาะกับพี่ชายผม
แล้วแกก็เบอร์แกก็ซื้อน้ำมันก๊าซมาลาดอย่างเงี้ยลาดแล้วผมก็มาดูแลแกอยู่
แต่แกทำไปเพราะว่าความประชดพี่ชายครับผมปกติแกไม่เป็นอย่างนี้นะ
แต่แม่ผมก็ไม่จุดหรอกครับประชดประชดพี่
ประชดเพื่อจะเอาตังค์พี่ชาย จะเอาตังค์พี่ชายผม
แต่ว่าหลังเกิดเหตุเมื่อคืนนี้นะคะลูกชายป้าแจ๊สก็ไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านในชุมชน
ไปขอโทษชาวบ้านไปขอโทษคนที่ถูกลูกชายคนโตของป้าแจ๊สต่อยเอาเมื่อคืน
บ้านที่ เขาให้ข้อมูลกับเราเขาก็บอกว่าไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเพิ่มแล้ว
ส่วนการชกต่อยกันเมื่อคืนพอแล้วจบไม่ติดใจเอาความอะไร
ไม่แจ้งความดำเนินคดีอะไรต่อกันก็อยู่บ้านติดกันเพื่อนบ้านกัน
มีเพื่อนบ้านคนนึงนะคะก็บอกว่าเอาจริงนะ
จริงแล้วเนี่ยป้าแจ๊สเขาก็ใจดีนะเป็นคนดีใจบุญชอบเลี้ยงหมา
แมวจรจัดคนในชุมชนก็รักนะ แต่ตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อคืนเนี่ย
โอ้โห ทุกคนก็งงเหมือนกันจากคนใจดีเลี้ยงหมาแมวจรจัด
ทำไมเป็นแบบนี้ก็เลยพอจะเข้าใจว่าเออก็คงเบลอยา
กินยาฆ่าตัวตายถ้าไม่เบลอยาก็คงไม่ทำอะไรแบบนี้
เพื่อนบ้านก็เข้าใจก็ทำใจได้แต่ตกใจหวาดภาวะ
คือเมื่อคืนอะนอนไม่หลับกันเลยนะเพื่อนบ้านอะ ครับ
กลัวว่าเดี๋ยวป้าแจจะคลุ้มคลั่งอะไรขึ้นมาอีกมาราดทินเนอร์จุดไฟเผาอะไรขึ้นมาอีก
พอตังค์ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะเห็นแกก็ปกติดี
ก็ไม่มีอะไรอะอืมทีนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะทางลูกของป้าแจ๊สตัดสินใจว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ป้าแจ๊สไปอยู่บ้านพี่ชาย
ก็คือลูกชายนี่แหละที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ไปรักษาอาการให้หายก่อนครับคนในชุมชนตรงนี้
จะได้ไม่ต้องกังวลใจเดี๋ยวเขาดูแลให้หาย
ค่อยว่ากันอีกทีจะกลับมาอยู่ที่เดิมหรือยังไง
ตอนนี้ไปอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีแล้วนะคะ
ก็ให้ลูกดูแลดีกว่าในช่วงเวลานี้